ของเรื่องโปรดเลย

ว่าเขามีไฟฉายไหมในเรื่องการ์ตูน

แต่ว่าไม่ต้องใช้ไฟฉายยอดส่วน

ในการที่จะย่อส่วนเจ้ารถที่มีขนาดใหญ่ให้มาเป็นรถโมเดลเล็ก

นายศักดิ์วิมลศรีเมืองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีกำลังประกอบรถสองแถวโมเดล

เพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้าที่มียอดสั่งจำนวนมากนะครับ
นายศักดิ์วิมลเล่าว่าเดิมทีเนี่ยทำงานมาหลายอาชีพ
ล่าสุดก็รับจ้างขับรถสองแถวไม้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระนอง

มาได้ประมาณสี่ปีเริ่มมีความคิดอยากมีความมั่นคงให้กับครอบครัว
จึงศึกษาหาข้อมูลความรู้ทางอินเตอร์เน็ตประกอบกับตัวเองนั้น
รู้ในทุกรายละเอียดของทุกส่วนของรถ
จึงทำการย่อส่วนรถสองแถวทุกชนิดให้เป็นรถโมเดลไม้

แล้วก็แรกเนี่ยก็ทำไปด้วยนะครับ
ขับรถสองแถวไปด้วยจนกระทั่งยอดสั่งเพิ่มขึ้น
ปลีกและส่งก็เลยลาออกเลย
แล้วก็มาทุ่มเทให้กับการทำรถไม้จำลองแบบอย่างเดียวนี่แหละครับ
ปัจจุบันนะครับผลิตได้เดือนละ สามสิบถึงหกสิบ คัน
แล้วแต่ความยากง่ายนะราคาเริ่มต้นที่ราคาคันละหกร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทครับ
หากพิเศษมากหน่อยตามแบบลูกค้าก็อาจจะราคานั้นสูงกว่านี้นะครับ
ปัจจุบันเขาบอกว่ามีตลาดใหม่และลูกค้าใหม่เข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียว
นั่นก็ทำให้ตอนนี้พี่เขามีรายได้ดีเลยแล้วก็รถเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหลายแบบเลยนะ
นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเหนือจากมีรถสองแถวอย่างเดียวรถแบบอื่นพี่เขาก็ทำให้ด้วย

ใช่แล้วพัฒนาขึ้นเรื่อยนี่แล้วตอนนี้รายได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
เป็นไอเดียเก๋เลยในการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ
สวยงามเหมือนจริงเป็นของสะสมของเล่นของฝากได้เลยนะคะ ใช่แล้ว
ไปวางเอาไว้เป็นของประดับไว้ในบ้านก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเก๋นะ
ใครที่ชอบโมเดลรถนะแบบนี้นะ
เป็นของสะสมได้ด้วยน่ารักมากเลยยอดเลยค่ะ